หนูว่าไปคนเดียว อ่า แล้วแฟนหนูว่าลูกสาวไปจับหนูเข้ามา
แฟนหนูกลัวหนูถูกรุมเพราะหนูคนเดียวแม่ไปขายของอยู่นู่น
สักพักนึงแม่หนูมาแม่หนูก็บอกว่าทำ
ทำไมถึงทำแบบนี้น้ำน่ะ ไปมาก็มันเป็นเรื่องที่เถียงกัน
มันก็กลายเป็นด่ากันถูกป่ะแต่ถามว่าหนูไม่ได้ด่าฝ่ายเดียว
ผู้ชายให้ของรับหนูก่อนนะ ให้หนูอะผู้ชายสี่คน
ผู้หญิงอีกสองคนคลิปตรงนี้ไม่มีมีตอนคลิปที่หนูด่าด่า
แต่หนูว่ามันสุดความอดทนแล้วเพราะเป็นมานานมาก
แล้วล้างรถน่ะไม่ได้ล้างเดือนละครั้งล้างทุกวันที่จอดแล้วรถมีสี่คัน
แล้วเป็นรถตู้ทั้งนั้นขวางทางพูดไม่ได้พูดอะไรไม่ได้เลย
ท้าทีท้าต่อยแล้วหาว่าคนอื่นเขาเก่งตัวเองนี่แหละ
คุกคามตลอด เห็นว่าเราเดินไปสามคนในในกล้อง สามคนที่ลูกหนู
ลูกหนูอายุสิบห้าไปห้ามคือว่าหนูคนเดียวกลัวจะถูกเขารุม
หนูจะไปรุมด่าเขาเรื่องอะไรล่ะพี่เพราะหนูว่าพูดก่อน
ว่าน้ำเนี่ยหนูพูดตรงรั้วหนูกล้องไม่ได้จับหนูพูดตรงรั้วหนู
เอ้าไหนตกลงกันแล้วว่าน้ำจะไม่ไหลตอนนี้ให้ของลับผมเลย
ให้ผู้ชายสี่คน ผู้หญิงอีกสองคนคลิปตรงนี้ไม่มีเอาให้
แล้วเข้าบ้านอะพี่หนูก็ต้องตามไปด่าดิคลิปแบบคลิปของเขาหนูไม่ได้ลง
เขาเป็นคนลงประจานหนูทั้งหมด ทุกอย่างลงประจานทั้งหมด น้ำ
ยอมรับว่ามันมันมีปัญหาแบบนี้กันมา นานแล้วพี่ แต่เริ่มต้นคือ
พูดดีดีก่อนพอพูดดีดีทำไมจอดแบบนี้ก็ท้าทีท้าต่อยต่อยใคร
หรือแม้จะต่อยพ่อหนูอย่างเงี้ย แก่กว่าไหมพ่อหนูอะเพราะเด็กวัยรุ่น
กี่คน จะทำร้ายพ่อหนูเนี้ยหนูก็เป็นห่วงพ่อก็เนี่ยเนี่ย
การอะเขามานะพี่เขามาบอก ว่ายน้ำเนี่ย ล้างไม่ได้นะ
ถนนต้องใช้ร่วมกันเขาบอกจนไม่รู้จะบอกไงล่ะพี่
แล้วมันก็ทำอีกพอก็ไปมันก็ทำอีกพี่คือว่ามันมีสามเมตรอย่างนี้ใช่ไหม
ทางเข้าทางออกกั้นรั้วเลยพี่
บ้านหนูเนี่ยเหลือให้พวกหนูเลยสามเมตรแล้วน้ำก็จะต้องไม่ไหลออกมา
เพราะว่าอย่างที่เขาบอกเดือนละครั้งมันเป็นไปไม่ได้พี่ล้างทุกวัน
อันนี้คู่กรณีนะฮะที่เขาให้สัมภาษณ์เอาไว้
ครับ คุณคุณพ่อคาวีคุณอุกฤษ ขอเคลียร์ตรงนี้ก่อน ครับ
เอาเอาทางฝั่งทางฝั่งคู่กรณีนะเราต้องฟังทางมุมเขาด้วยนะฮะ
ครับ ย้อนไปเรื่องจอดรถก่อน เขาบอกเขาเคยมาบอกดีๆแล้วนะ ครับ
แล้วเคยคุยกันเนี่ยถึงขั้นจะไปต่อยพ่อเขาเหรอ โอ้อันนี้ไม่จริงหรอกครับ
ผมไม่เคยเลยครับไอ้เรื่องท้าตีท้าต่อยผมไม่ใช่นักเลงครับ
ไม่มีนะ ไม่ ผมรับประกันเลยครับ ไม่เคยเลยครับ
ไม่เคยไปท้าต่อยเขาเลยครับ แล้วก็เคลียร์กันไปแล้วเหมือนที่บอก
กรรมการหมู่บ้านมาบอกว่าคุณก็จอดในฝั่งกำแพงคุณซะ
ใช่ครับ เรื่องล้างรถ เขาบอกวันนั้นเนี่ย ที่บ้านเนี่ยจะไปลุมเขา
โอ้โหไม่ไม่จริงเลยครับ ผู้ชายสี่ผู้หญิงสอง ไม่ไม่ จริงเลย ไม่ไม่มีเลยครับพี่
ไม่ได้ออกไปไหนเลยครับอยู่แต่พื้นที่บ้านผมไม่เคยไปทำร้ายใคร
ไม่เคยอะไรหรอกครับผมอยู่เฉพาะในพื้นที่บ้านผม นะ
เพราะผมรู้ดีว่าผมเป็นผู้ชายออกไปผมเสียเปรียบผมก็เข้าบ้าน
เขาบอกเขาแค่เดินเพื่อจะมาถามว่าเคยตกลงเคยคุยกันแล้วไม่ใช่เหรอ
ว่าล้างรถเนี่ยอย่าให้มันออกมาเปียกอย่าให้มันออกมาเปื้อน
ถนนหน้าบ้านถนนส่วนรวมต้องใช้ร่วมกัน
อันนี้ไม่จริงเลยครับเขาไม่ได้มาคุยดีเลยครับ
ด่าตั้งแต่อยู่ในบ้านเลยครับ ด่าโคตรพ่อโคตรแม่
พ่อแม่ผมตายไปสิบกว่าปีอย่างที่บอกครับ เนี่ยต้องให้ผมเคืองมากครับ
มันเคยคุยกันมาก่อนหน้านี้ไหมมันล้างกันมากี่ครั้ง
เขาบอกล้างทุกวันเลยล้าง ไม่ทุกวันครับ อาทิตย์หนึ่งอย่างมากเลยก็สองครั้ง
ไม่ใช่ล้างทุกวัน เออแล้วเวลาล้างมันมันยังไง ไม่ทุกวันครับ
หมายถึงว่าเขาเคยมาบอกเราไหมว่ามันเกิดอะไรขึ้น
มันมันสร้างปัญหาให้กับเพื่อนบ้านยังไงเดี๋ยวนี้ไม่บอกครับ
ก็ด่าขี่รถผ่านแล้วก็ด่าบ้างบางทีก็ด่าที่บ้านบ้าง
แล้วก่อนหน้านี้ฮะเคยบอกไหม เขาเคยมาบอกไหม ก่อนหน้านี้ก็
ก็บอกบอกอะไรครับแต่ว่าเหมือนกับว่าไม่ได้บอกดีดี
เหมือนที่เขาพูดอะพี่ คือว่าจะด่าจะอะไรกันอย่างเงี้ย
แล้วโดยโดยจุดประสงค์เหตุผลของเขาคือเขาเขาอยากให้เรา
เรายังไงคือหมายถึงไม่เปื้อนเลยเหรอหรือว่า ไม่เปื้อนเลย ไม่ให้ล้างเลย
มันมันเป็นไปได้ยากอะพี่มันถ้าไม่ให้เปื้อนเลยไม่ให้เปียกเลย
มันเป็นไปได้ยากมากพี่เพราะถ้าเปียกแล้วยังไงฮะ
ถ้าเปียกแล้วเป็นยังไง ในเหตุผลที่ที่เขาได้ได้สะท้อนมา
เขาบอกว่าแฉะขี่เข้าออกลำบากอืมแต่ผมมองดูมัน
มันไม่ได้แฉะขนาดนั้นนะพี่ แป๊บเดียวเดี๋ยวมันก็แห้งแล้ว
มันเป็นหินคุกพี่ไม่ใช่แบบว่าดินหรือว่าอะไรอย่างนั้น
เขาบอกบางทีขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยพอมอเตอร์ไซค์ขี่ผ่านปุ๊บ
มันดีดน้ำมันดีดเพราะมันแฉะไงมันก็ดีดจากล้อเนี่ย
ขึ้นมาแล้วเสื้อผ้าเขาเปื้อน อันนั้นผมก็ไม่แน่ใจนะ
น่าจะไม่ใช่อย่างนั้นนะพี่ต้องขี่เร็วเลยนะพี่
มันถึงจะดีดขึ้นมา มันเป็นหินนะพี่ ครับ
ถ้าเป็นแบบดินอาจจะเป็นไปได้พี่
เห็นไหมอันนี้อันนี้เป็นวันที่มีถังนะ แต่ทีนี้ ใช่ ใช่ครับ
ไอ้ไอ้เรื่องล้างรถเนี่ยฟังจากคู่กรณีเมื่อสักครู่เขาบอกว่า
ทำไมไม่กั้นรั้วเป็นรั้วให้มันแบบมิดชิดในเขตบ้านของตัวเองไปเลย
เวลาจะล้างรถเวลาจะทำอะไรเนี่ยมันจะได้อยู่ในเขตอนาบ้าน
ใช่ไหมเขาเขาเคยบอกอย่างนี้ไหมฮะ ก็ ที่มีถังไปตั้งอะพี่
เขาก็เคยบอกว่ากั้นก็กั้นได้เขาไม่ได้ว่าอืม
แต่เรากลัวแบบบ้านไหนเขาจะเดือดร้อนด้วยก็เลยยังไม่กั้น
ถัดไปหลังสุดท้ายอะพี่กลัวแบบเขาจะเดือดร้อนด้วย
เรายังเรายังไม่ไปคุยกับเขาเรื่องนี้เดือดหมายถึงเดือดร้อนยังไง
เรากั้นรั้วกั้นอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเราเรามีปัญหากันสองหลังไง
หลังที่สามเรายังไม่ไม่แบบไปนี่เขาไง
แต่หมายถึงว่าคือหลังไหนครับแต่หมายถึงว่าเขาให้กั้น
เขาให้กั้นแบบนี้ไม่ใช่เหรออ่า ที่ คือกั้น ใช่ใช่ ครับ
กั้นแนวตรงเนี้ยที่ที่เราจอดรถอยู่อะ
มันคือเขตที่บอกว่ายังอยู่ในเขตบ้านเราใช่ไหม ใช่ครับ
เขาบอกเขาให้กั้นเหมือนกำแพงบ้านเขาเขาบอกเขากั้นมาถึงตรงนี้เลยใช่ไหม
ใช่แล้วเวลาจะทำอะไรอะมันก็จะได้อยู่ในแนวกำแพง
ไม่ไม่ไม่ออกมาที่ถนน คือเรา ทำไมเรายังไม่กั้นตรงเนี้ย ใช่ครับ
ก็เรากลัวแบบว่าบ้านสุดท้ายเขาเข้าออกลำบากอะไรอย่างนี้
บ้านสุดท้ายคือบ้านอันไหนฮะ บ้านนี้เหรอ ใช่ใช่เพราะว่ามีอีกหลังนึงพี่
เรายังไม่ไปแบบบอกเขาว่าจะกั้นรั้วหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยพี่ เพราะตรงนี้มันจะแคบลง
ใช่ถ้ากั้นเนี่ยคือว่าสุดถนนเลยอะพี่ ยันยันหน้าถนนอะ เอาเรากั้นแค่แค่ของเราไม่ได้เหรอ
เรากั้นแค่ของเราตรงนี้ไม่ได้เหรอ กั้นสามเมตรนะพี่
เฉพาะที่เรานะได้พี่ถ้าเขาจะให้กั้นงั้นก็ได้กั้นได้พี่
ก็เห็นเขาบอกว่าถ้าถ้าฟังจากเสียงเมื่อสักครู่นะ
กั้นและไม่ให้น้ำไหลลงมา แต่น้ำไม่ให้ไหลอะพี่มันมันจะไปออกทางไหนใช่ไหมพี่
ที่มันเป็นแบบที่ต่ำอะพี่ เนี่ยมันประเด็นอยู่ตรงเนี้ยพี่ อืม
กั้นนะกั้นได้ เรากั้นให้ได้ คือ คือโดยหลักกฎหมายเนี่ยนะครับ
พื้นที่ต่ำต้องต้องยอมรับยอมรับสภาพที่น้ำจากที่สูงจะไหลลงที่ตัวเอง
อันนี้หลักกฎหมายบอกชัดเจนมาก ครับ นะครับอันนี้แต่ว่าคราวนี้เอ่อ
จุดที่ผมเราเราต้องไปเข้าใจเขาก่อน บางครั้งเราล้างรถเฮ้ย ครับ
ไม่เป็นไรแต่เขาเป็นอะไรนึกออกไหมต้องดูปัญหาเขาก่อนว่า
ปัญหาของเขาคือเขาเขาไม่โอเคกับการที่รถเขาจะเลอะหรือเขาเดินเข้าออก
ลำบากเพราะเขาเปื้อนอย่างเงี้ยนะครับคราวนี้ สมมุติมีปัญหาแบบนี้ใช่ไหมครับ
เราก็ต้องมานั่งคุยกันว่าจุดกึ่งกลางมันอยู่ตรงไหนเช่นพี่เขาออกเวลาไหนล่ะ
สมมุติเขาเข้าออกช่วงกลางวันเราล้างกลางคืนได้ไหมหลังจากที่เขาไม่ออกมาแล้ว
อย่างนี้นะครับหรือเราไปล้างข้างนอกได้ไหมแล้วค่อยเอารถเข้ามาข้างใน
อย่างนี้ได้ไหม อันนี้คือในมุมใจเขาใจเราใช่ไหม ถูกครับ
เพราะว่าบางครั้งเนี่ยนะครับเป็นเราเป็นคนนี้ผมรู้ว่าสองคนในที่มาเนี่ย
เป็นคนง่ายอะไรก็ได้นะครับแต่บางครั้งเนี่ยนะครับ
อย่าเอาความง่ายของเราเนี่ยนะครับไปคิดว่าคนอื่นจะง่ายแบบเราไม่ใช่
ได้ได้ลองเคยลองปรับเวลาหรือว่าลองปรับตัวไหมครับ
อย่างอย่างตอนที่ คู่กรณีเขาให้สัมภาษณ์เนี่ยเขาบอก
มีรถอยู่สี่คันใช่ไหม เคยล้างแบบสี่คันแล้วล้างแล้ว ครับ
ไม่ไม่เคยเลยครับ อันนี้ไม่เคยเพราะว่า เคยล้างล้างแบบหนักสุดสุดเนี่ย
แบบไหนล้างอืมล้างทีละคันนะพี่เพราะรถส่วนมากจะจอดอืม
ใช้จริงเลยสองคันรถบรรทุกผลไม้ตอนนี้นะ
แล้วก็รถของพ่อรถตู้ทึบเพราะว่าเลิกวิ่งกันแล้วก็ไม่
ไม่ได้ล้างอะไรขนาดนั้นพี่ ส่วนมากจะจอดในบ้าน
เพราะน้องอะไรก็ทำงานกันหมด ตอนนี้เหลือกี่คันครับ เหลือสี่คัน
แต่ว่ารถตู้คันเดียวรถผลไม้หนึ่งคัน แล้วคันอื่นก็ล้างทุกคันไหม
ไม่ได้ ไม่ได้ล้าง ไม่ได้ไปไหนก็ไม่ค่อยได้ล้าง ก็เวียนกันล้าง ไม่ล้างรถเลย
พอจะไปก็ฉีดน้ำล้างทีนึง ไม่ได้ฉีดครับ ไม่ได้ฉีด
ใช้ฟองน้ำจุ่มเช็ดเช็ดเช็ดแล้วก็แค่นั้นเอง ไม่ได้เอาสายยาง
ใช่เลยครับไม่ตอนแต่ก่อนก่อนมีเรื่องอะครับ
ใช้สายยางมั่งแล้วก็ปืนปืนฉีดนะแรงดัน
แต่หลังจากมีเรื่องก็ปรับปรับลงใช้ถังแล้วก็น้ำจุ่มแล้วถู
ไงพี่อืมครับ ใช่ใช่ กลัวว่าจะไหลนอง
อันนี้คือใช้ ใช้ใช้น้ำชุบ ฟองน้ำ ใช่ครับ ใช่ครับ
อันนี้ไม่ได้ฉีดนะ เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่อง ไม่ได้ฉีดครับ
ทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไป
ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง